นึกถึงเพลงนี้กันไหมคุณผู้ชมไม่แน่ใจร้องถูกหรือเปล่านะ
ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่น
การุณจากแฟนเพลง โอ้ยขอเก้าชั้น

เพลงก็คุ้นอยู่นะ คุ้นอยู่ไหมล่ะ

รักแฟนเพลงเยอะมากนี่สาลายอดรักสลักใจ

นี่ฮะบริเวณหน้าสาราหุ่นยอดรักสลักใจ
ที่วัดหาดแตงโมหมู่สามตะบนงิ้วรายอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร
ไปเลยสิพิจิตรพิจิตร

คือทางครอบครัวของพระเอกลูกทุ่งชื่อดัง
คุณพ่อยอดรักสลักใจนะรวมไปถึงมิตรรักแฟนเพลงของคุณพ่อยอดรักเนี่ย
เขาก็ร่วมกันทำพิธีบวงสวงวิญญาณของยอดรักสลักใจ
อดีตราชาเพลงลูกทุ่งชื่อดัง
ที่ท่านเนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย
และเป็นการรำลึกถึงการจากไปครบสิบ
ห้า ปี ค่ะ

บรรยากาศบรรยากาศเป็นยังไงช่วงนี้หน้าฝนก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อย
แต่พิธีนี้ก็ผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยดีนะครับ
อีกทั้งไหนก็มาแล้วเนาะ

เพื่อพ่อยอดรักท่านจะ เมตตาให้โชค

ในพิธีก็มีการล้วงลูกปิงปองในปิ๊บ

ก็แล้วแต่นะอุปกรณ์การเสี่ยงเนาะ

ล้วงมาแล้วปุ๊บบอกเราไหมล่ะ

เดี๋ยวดูไปเรื่อยเดี๋ยวน่าจะมีภาพให้ได้ดูกันแล้วนะ
เขาบอกว่ามิตรรักแฟนเพลงต่างนำพวงมาลัยไปคล้องคอ
เอาไว้ที่หุ่นยอดรักบนสารายอดรักนั่นเองนะครับ
เรื่องของเรื่องอย่ามองไปในทางเรื่องของโชคลาภอย่างเดียวคุณผู้ชม
การมารวมตัวกันแบบนี้ก็เหมือนกับว่า
ให้มิตรรักแฟนเพลงญาติพี่น้องของคุณพ่อยอดรักเนี่ย
ได้มารวมกันเพื่อทำบุญร่วมกันนั่นเองนะครับ
งานนะฮะในวันนั้นนอกจากจะทำบุญบวงสวงดวงวิญญาณแล้ว

เฮ้ย โอ้โหหางเครื่องมาเต็มนักดนตรีก็มาเพียบ
แล้วคือคุณพ่อยอดรักเนี่ยเพื่อนในวงการเยอะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นใครหลายคนก็ตามนักดนตรงนักดนตรีรุ่นใหม่เนี่ย

ก็คือมาคอนเสิร์ตให้กับมิตรรักแฟนเพลง

ร้องเพลงสับเปลี่ยนกันขึ้นมา
นี่แหละฮะขอกราบ

ที่ได้รับไออุ่น
ไม่อยากจะรู้ว่าจะร้องไปถึงไหน
ใครติดตามใครคิดถึงพ่อยอดรักก็ไปตามต่อดูได้เพลงดังๆหลายเพลงเลยทีเดียวนะคะ